คุณพี่คะ คุณพี่ ครับ

คลุกแหนมก่อน ไหมเออคุณคุก

นั่นนั่นนั่นเออเออเออเออ ไอ้ไอ้ยา โอ้ย กินล้างบางวันนี้เราพาทุกคนมาสัมผัสความอร่อยกันที่ย่านพระรามเก้า
โอ้โหย่านที่ว่ากันว่ามีแต่ของอร่อยและในวันนี้เราก็จะไปตะลุยร้านดังเด็ดโดน
บอกได้เลยว่ามาครบทั้งอาหารไทยจีนญี่ปุ่นยันแซบนัวแบบอีสานวาซาน
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเจ้าแซคจะพาไปร้านไหนก่อน
แต่แอบได้ยินมาว่าวันนี้ควงสาวสวยมาด้วย
แม่ ร้ายจริงๆเจ้าแซค
ว้ายถนนโล่งจังเลย
อะไรละเนี่ยคือพอดีช่วงนี้หนูทำงานเรียกลูกค
ว่าไม่ได้เรียกลูกค้าแบบคุณพี่อยากกินอะไรไหมคะช่วงนี้
กลางวันแสบๆแบบนี้เลยแหละครับ
ครับ จะมาชวนคุณพี่ไปทานอาหารเท่านั้นเอง

ผมนึกว่าทานอย่างอื่นโอ้โห โอ้

พูดถึงเรื่องกินเนี่ยผมพร้อมมากเลยครับผม
เออซื้อลิ้นที่ไหนคะคุณพี่ ไปด้วยกัน

โอ้โหเอาอยู่นะคะยางเอาอยู่นะคะ อ่า เอาอยู่ครับยัง
ช่วยพยุงรถผมก็แล้วกันนะ มาเลยครับพี่ พี่สานีครับ นี่มายุงอยู่ค่ะคุณพี่ เฮีย เฮียคะเฮียเฮียพอก่อน เออไม่ได้นั่งตั้งนานแล้วเฮีย ยางรับไม่ไหวแล้วเฮียเอ้าทำไมพี่ไม่นั่งอะ เอาเหรอครับ ผมก็ไม่ได้นั่งเหมือนกันครับดู

ดังร้านแรกที่เราจะมากินล้างบางใน
ว่าเด็ด เมนูไหนที่ว่าแซ่บเราจะตะลุยกินให้ถึงที่ตามไป
กินให้หมดบางใน กินล้าง บาง โอ้ยพ่อ เอาวางไว้นี่ ในกิน ล้างบาง ไปเลยครับ เปิดประเดิมด้วยร้าน
ยวและอาหารจีนที่มีความอร่อยไม่เคยเสื่อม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
ดากอนโบ๊ท อ่านี่เขาชื่อร้าน
เล่นดราก้อนบอลมานี่ปล่อยนี่นะ มาที่เมนูสุดท้ายครับ

โอ้โห เน้นๆเลยครับ

เป็นผักกาดดอง อะไปลุย แล้วก็น่ะอ่าเอา ใช่ครับ

ที่มันผมเนี่ยผมบอกว่า อร่อยกรอบอะ อันนี้อันนั้นทิ้ง

เกินความบรรยาย แล้วเขาจะรู้ไหมอะ คือขาหมูเนี่ยแบบมีความ
ของเขาอะ มีความนัว แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดมีรสชาติที่ดีมากครับผม ค่ะ เออ

ตัวชั้นของของหมูอะวงคนกินแล้วจะรู้สึกว่า

แต่เขาตัดด้วยน้ำจิ้ม ซีฟู้ด

มีความหวานหอม เล็กๆเวลาแบบ เจอกับน้ำลายเรา อื ครับ

มีหวาน มีมัน

เปรี้ยว เค็ม ครบตัดกันพอดี

คือมันเป็นอาหาร เขาเรียกว่าอาหารจักรพรรดิอาหารจีน
เพราะอะไรรู้ว่าที่ที่ประเทศจีนอะ ครับ
เขาทานเพราะว่าอากาศมันหนาว

เวลาอากาศหนาวเนี่ยเขาก็จะทำอาหารพวกนี้ขึ้นมา
เพื่อเหมือนแบบว่าดับหนาว แก้หนาว แก้หนาว
เป็นอาหารแบบสำหรับแบบขึ้นขึ้นเขาเรียกว่าวัง

ให้แบบฮ่องเต้กินให้อะไรอย่างงี้เป็นรุ่นนี้เลย
แต่ว่าอันเนี้ยคือเขามีโอกาสได้แบบว่ามาท

อันนี้พี่ชูรสชาติเลยนะ

ใช่ไหมครับ ชิ้นเล็ก แบบเล็กๆอยู่ข้างในซ่อนอยู่ข้าง ในมีพริกซอยเล็กๆอยู่ข้างใน
มีต้นหอมแล้วก็ผัดกับซอสของเขาอ่า
คือที่จะบอกว่าเป็นเป็นอาหารจีนที่แบบพี่นิดไปจีนก็เคยได้ทานแต่
แต่ว่าถ้าที่จีนอาจจะมีความมันมากกว่านี้มีความเผ็ดมากกว่านี้
รสชาติกลางๆเด็กก็ทานได้นะครับ
รสชาติดีมาก น้ำซอสเขาแบบเข้มข้นมาก
ไม่มันไม่ไม่ได้แบบรู้สึกว่าแบบกินแล้วแบบหรือเลี่ยน
เดี๋ยวมาที่เมนูต่อมาเลยดีกว่าครับ

ไม่เหมือน สปาเกตตี้ คุณเอาไปอีกสิคุณเอาไปอีกสิ
อ่าโอเคโอเค
รับไหมเท่าไหร่
สวัสดีตา

แล้วเส้นเขานุ่มมาก รสจมูกที่สัมผัสได้คือกลิ่นของกระทะ

มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบนั้นครับผมอ๋อ

เราจะไม่ได้รู้สึกว่าว่ามันมันจนเกินไป
แต่ว่าการผัดของเขาอะคือ

เส้นเขามันถูกชุบด้วยความมันความหอม
ทุกเส้นมันจะมีความอร่อย
อันนี้ถือว่าเป็นอาหารมงคลของคนจีน

ก็เลยจะพอรู้ว่าอาหารแบบนี้เป็นยังไง

เดี๋ยวมาที่เมนูต่อมา ดีกว่าแล้วกันครับผมครับผม

คือคำว่าจักรพรรดินึกออกปะ ต้องงี้

มันเป็นยังไงพี่พี่พี่คิดว่านะตอนยังไม่ชิมพี่คิดว่ามันจะน่าจะออกหวานหวาน

หวานครับแล้วก็มีความกรอบมาก

อะไรอะคาคอพี่ อ๋อ กรอบมันกรอบจะ หูจะตบเลยเหรอเมื่อกี้

อืมโอเคอันนี้มันเป็นเหมือนอาหารที่แบบเด็กทานได้
อันนี้ก็น่าจะเป็นจานที่แบบเด็กชอบ

คุณลองดูคือ texture มันจะไม่เหมือนแบบร้านอื่นที่คุณทาน

นุ่มครับมีความนุ่มแล้วก็มีความกรอบ
ส่วนน้ำจิ้มนะครับมีความเค็มๆห

ครับผมของซอส
สำหรับใครที่อยากเผ็ดนะครับจิ้มพริกเผาเยอะๆ

ม ละลายในปากเลยอะ
เขาสับมาอย่างละเอียดแล้วอะคุณนึกออกปะ
เกี๊ยวอะไปเจอแบบหมูแข็งๆเราก็ไม่อยากกินนะ

แล้วจะบอกว่าที่เนี่ย ตัวแป้งกับตัวไส้อะเขาทำสดทุกวัน
ว้าวเป็นไงบ้างครับที่นี่ครับ
โอ้โห ร้านนี้มันอร่อยจนไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะ
อร่อยจนไม่จะไม่รู้จะพูดอะไรนะครับพี่พูดตามผมนะครับ

ไม่มีใบไม้สักกระใบเลยครับผม

เอาละครับท่านผู้ชมครับและร้านเด็ดร้านหน้าจะเป็นที่ไหนร้านอะไร

อย่าบอกว่าไปจักรยานคันเดิมนะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไม่ไหวแล้ว พี่ว่า ไปบึกคันเดิมนั่นแหละครับผม เพราะว่าเราเช่ามาหนึ่งวันเต็มๆครับต้องใช้คุ้มค่า
พี่ว่าเดินเถอะ พี่ก็เดินสิเดี๋ยวผมจะ พี่ผมก็จะ เบาะอย่างนั้นหนูก็ยังนั่งเหรอพี่ว่าหมุนเบาะออกแล้วหนูก็สวบ
ลงไปเลย ครับ ผมว่ามันมีความสุขดีนะพี่ โอ้ย
ของเราในวันนี้ดราก้อนโบ๊ทภัตตาคารอาหารจีนเป็นร้านอาหารที่ใครผ่

อย่างแน่นอนเพราะเป็นพัฒนาคาร

มากร้านตั้งอยู่ที่พระรามเก้าซอยสี่สิบเก้าเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร
เปิดทุกวันเวลา สิบโมงถึงสี่ทุ่ม รับรองว่าห่อเจี๊ยะ กินล้างบาง เราอยู่ที่ครัวบุญปาด ร้านเด็ดแห่งย่าน
พระรามเก้าที่ใครก็การันตีในรสชาติขึ้นชื่อเรื่องความแซ่บถึง

ที่ไปอย่างไรไปฟังเจ้าของร้านกันเลยครับ

เจ้าของร้านครัวบุญปากนะคะ
เป็นสไตล์อีสานแบบว่า

หรือจะบอกว่าเป็นอาหารไทยผสมกับอีสานอย่างนี้ค่ะ
จุดเด่นของเรานะคะก็จะเป็นน้ำปลาร้ามากกว่าค่ะ
ที่รู้สึกว่าเราจะทำเองทุกอย่างนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นปลาร้าแบบแกงปลาร้าแบบตำอย่างเงี้ยค่ะ
และวัตถุดิบเราก็จะนำมาจากภาคอีสานทั้งหมดเลยค่ะ
สำหรับคนที่อยากแซ่บอาหารอีสานนะคะ

ก็อย่าลืมมาพระรามเก้าซอยหกสิบสองเด้อค่ะ
ครัวบุญปากแซ่บอร่อยเฉียบนัวเลิกๆ
คุณชานีครับ
พี่เป็นคนที่เด็ดมากๆเลยครับ

ตอนนี้มันเต็มพื้นไปหมดแล้ว โอ้ย

เราก็เต็มพื้นเหมือนกัน เรา
เขาบอกว่าพวกเราสองคนอะเด็ด
เด็ดเด็ดแต่ไม่รู้จะเด็ดเท่าร้านข้างในหรือเปล่า ไปดูดีกว่า

เอาเลยเอาเลย

อันนี้คือหน้าตาอาหารครับ

ร้านนี้ผมบอกตรงๆเลยครับท่านผู้ชม
ร้านนี้คุณต้องมากินเพราะว่าร้านเขาชื่อร้านบุญปาก

คือทุกเมนูกินแล้วแบบบุญปาก
บอกเลยว่าอุ้ยบุญปากแล้วก็

เมนูแรกของเราเลยโอ้โหมาแบบ ยำแหนม ข้าวทอด มีอะไรบ้าง แล้ว

ปกติแล้วนะครับเราจะไปสั่งยำแหนมนะครับ

แต่ที่นี่ครับเขาให้เราคลุกเอาเองครับผม

อันนี้ก็ ต้ม ต้มซุปเปอร์ตีนไก่นะครับอ๋อ ซุปเปอร์ซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ

ยำปูม้า ยำปูม้า มันจะถามตลอดเลยนะ ครับผม

ขนมจีนเขาเรียกว่าเป็นแกงป่าซาดิส

พูดถึงชื่อแบบก็แบบเหงื่อจมูกไหลแล้วครับ
เหงื่อจมูกไหลเหงื่อดังไหล

เพราะว่าเครื่องแกงของที่เนี่ยเขาทำเอง
ใช่ครับ

ปลาซาดิส นี่ พี่นี่ก่อน

ซาดิสจริงครับมีความเผ็ดร้อน ปลาร้าต้ม
เองทำเอง นี่ความเผ็ดร้อนมากครับท่านผู้ชม

เราไปกินขนมจีนแบบพวกแกงป่านะ

นี่ผู้หญิงเนี่ย ใช่ครับลองดูดไหม
เนื้อปูสดหวาน น้ำ ยำแบบแบบสุดตลิ่งอะ หวาน มาก
ผมว่าก็มันไม่เผ็ดมากนะน้ำยำอะมีความพอดีมาก เหรอ?

ใครชอบแบบรสแซ่บๆหรืออะไรก็สั่งเขาได้
สำหรับใครที่แบบอยากทานไม่เผ็ดก็สั่งได้ อืม

ปลาส้ม ครับ ปลาส้มทรงเครื่อง มา นี่ของแซ่บมันอยู่ตรงนี้ครับ

คือปลาส้มครับไม่เปรี้ยวมากไม่เปรี้ยวมากจนเกินไปนะ มีความแบบพอดีพอดีเปรี้ยวพอพอดี ใช่ แล้วก็มีความหอม
สำหรับใครที่แบบอยากแบบเผ็ดๆ นะก็ มีลูกโดด ไม่แต่ บางคนอะ บางคนก็คือกินพริกตาม

หอมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้อีกรสชาติหนึ่ง happy แล้วที่ สำคัญก้างครับ
กิน ได้เคี้ยว เมื่อกี้เรากรอบจน กินได้นะ กั้งอะ กรอบ อืม
ก้างที่นี่เคี้ยวได้ครับเขาทอดมากรอบมาก
อันนี้เด็ด สุดท้ายคุณ นี่คือซุปเปอร์ตีนไก่คุณลองเลยค่ะเด็ดเลย นะครับ
ก่อนอื่นนั้นขออนุญาตชิมตีนก่อนก็แล้วกันครับท่านผู้เกียรติครับ

เป็นไง โอ้โห เสียงดูดคุณซุดซาดมาก อืม
โห เดี๋ยวเรามากินน้ำซุปกันครับนี่ครับ
กลมกล่อมมากมีความพอดี เผ็ดเปรี้ยวเค็ม นัว กำลังดี

แล้วก็ไก่เนี่ยคือเขาแบบเวลาเรามองตาเปล่า
จะไม่รู้สึกว่ามันเละใช่ป่ะไม่รู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยหรือหรือมันยังดูดไม่ได้หรืออะไร
แต่พอคุณเอาเอาเข้าปากไปอะฟรุต ดูดเข้าปากเลย ดูดครับ นึกว่า
ตอนแรกนึกว่าดูดฟันตัวเอง ที่ไหนได้กระดูกไก่คุณดูสิ
ร้านเนี้ยคือถ้าคนอยากทานที่แบบของอีสานที่แบบอีสานจริงๆอะ ต้องบุญปาก
แล้วไม่ได้มีเมนูแค่นี้นะเขามีเมนูเป็นแบบร้อยกว่าร้อยกว่าอย่างสองร้อยอย่าง

แล้วก็แบบวัตถุดิบบางอย่างเนี้ยเขาก็เอามาจากที่บ้านเขาจริงๆมาจากอีสานจริงๆอ่า
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้กินแบบวัตถุดิบดั้งเดิมของเขาปลาร้าที่เป็นสูตรพิเศษของเขา
ตอนแรกผมนึกว่าเขาไม่ใช่คนอีสานนะพอชิมมา แกงป่า ซาดิสเนี่ย ผมบอก คือเลย แมนไหมแมนไหม มันคือบ่
ครับท่านผู้ชมครับและร้านเด็ดในวันนี้นะครับร้านครัวบุญปากนะครับ
บอกได้เลยว่าอร่อยเชียบ
ลุยกันเลยดีกว่าครับ มา ไปค่ะ
เด็ดจริงๆครับหมายถึงอาหารนะไม่ใช่ดอกไม้
แต่ละเมนูมีทั้งรสชาติจัดจ้านกลมกล่อมอร่อยเฉียบโดนใจเจ้าแซกยิ่งนัก
หากใครอยากมาลิ้มลองร้านครัวบุญปากตั้งอยู่ที่พระรามเก้าซอยหกสิบ
เปิดบริการทุกวันพุธถึงวันจันทร์เวลาสิบโมงถึงสองทุ่มครึ่ง
จะอยู่ใกล้อยู่ไกลต้องแวะมาแซ่บกันให้ได้นะจ๊ะแนะนำ
กินล้างบาง
ทราบมาว่าคุณซานิโปรดปรานอาหารญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก
ร้านอาหารญี่ปุ่นย่านพระรามเก้าที่คัดเอาแต่วัตถุดิบคุณภาพดี
มาใช้ในการทำอาหารอย่างพิถีพิถันใส่ใจทุกขั้นตอน
โดนใจพี่ซานิแน่นอน เราไปชิมร้านโดนประจำวันนี้กันเลยครับ

เอาข้าวมันจะได้ไม่แตกเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย

เอฟ เอฟ

นี่ของลูกค้าครับผม ไหนบอกว่าพามากิน ไง น่าน่า อ๋อของ ของพี่เดี๋ยวผม
อายเลยเนี่ย หน้าแหว่งหมดเลย หน้าแหวกเลย ครับ

แบบแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่น ไงก็เลย จัดแนวนี้ที่สุดที่สุด

Modern Japanese ขออีกรอบหนึ่งครับย้ำ

วันนี้มีหลายเมนูมากคือปกติพี่ชอบทานร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วครับผม

อยู่ให้มันบุ๋งบุ๋งไปเรื่อยๆดีกว่า เออ อ๋อ

เอาคุณลองชิมดู เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อ้าว
เกียบมีอันเดียวครับ ขอตะเกียบเพิ่มอีกอันนึงได้ไหมครับ ดึงสิคะดึง อ๋อ โอ้ยรายการคุณกี่ชั่วโมงเนี่ย หนึ่งชั่วโมงครับ

ความมันของไข่กุ้ง หวานอะ ผักสดมาก อืมทุกอย่างอะ texture มัน
เขาเรียกเป็นผักเอ่อผักเอามาผักผักพวกนี้เป็นผักสลัดทำเอาไว้ทำสลัด

มันไม่ใช่ผักประเภทชนิดที่เรียกว่าสลัด

อืมเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยกวนกลับมา

โอโทโร่คือปลาทูน่า แล้วก็มีชูโทโร่อืม

คือเป็นตัว เดียวกัน แต่คนละส่วน ตระกูลเดียวกัน

อันนี้จะขยับขึ้นมาอีกนิดนึงถัดจากท้องถัดจากท้องเป็นอะไร

ต่อไปก็คือเป็นกุ้ง กุ้งอันนี้คุณกุ้งแพงมากและหวานมาก
กุ้งโบตัน อันนี้เป็นฮามาจิ อันนี้ฮามาจิ ฮามาจิ
แล้วก็อันนี้เป็นชิมาอาจิ

อันนี้เป็นปลาทูคุณเห็นไหมความเงินเงินของเขา
แล้วก็มีมันปู อันนี้ก็คือดีมาก ครับ

และที่พิเศษมากๆก็คือ

เรามีโฮตาเตะด้วยพี่มองไม่เห็น

หอย เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ กันที่ หอยเม่นนะครับ หอย ไปดิ

คือมันสุดๆมากอะ

กับปูทาราบะ เออ นี่

กุ้งโบตันนะครับผมตัวใหญ่ๆยั่วๆจ้ะ
เป็นอะไรอะ อร่อยปะ
อร่อยมากครับท่านผู้ชมอร่อยจนออกหูออกตาเลยครับ

ริม

คือ ไม่ต้องกินกับน้ำจิ้มก็ได้อะ

เท่ากับว่าแบบคำนี้คือมันอร่อย
คุณกินเถอะต่างจานนี้เถอะ คุ้ม

เวลาเขากินเนี่ยนะเขาจะแบบเอาวาซาบิเนี่ย ลงที่ปลาหรือไม่ก็ลงที่ข้าว

แต่คนไทยจะชอบเอามาปรุง เราเราชินนะติดนิสัยแบบกินน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ย เออมา

แต่ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดนะคะ แต่ว่าหมายถึงว่าถ้าอยากกินแบบแบบดั้งเดิมของเขาเลยก็ เป็นแบบนี้เลย อ่าครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าปลาเขามีความสดอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเราจะต้องแบบเอามาใส่ตรงนี้ก่อนแล้วมาจิ้มเพื่อแบบลดความคาวหรืออะไร

มาที่จานต่อไปค่ะอันนี้คุณต้องเคยชิมอยู่แล้วครับผม

กุ้งทอดนั่นแหละแต่ เป็นกุ้ง เทมปุระกุ้งชุบแป้งทอด กุ้งชุบแป้งทอด ครับ

แป้งกรอบกุ้งหวานมาก

เนื้อกุ้ง เนื้อกุ้งมันนุ่ม
หนุบหนุบอะ เป็นไง คือ

บางบางร้านเนี้ยเขาจะมีแบบทำที่แบบ

แบบกัด มาแล้วมันยัง รู้สึกแบบน้ำมันมันอืมใช่ใช่

ไปที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับ เมนูต่อไปคือ

เรียกว่าคานิมิโซะ ค่ะ คานิมิโซะ นะครับผมขออนุญาตครับ นี่มี ช้อนมาให้ด้วยครับ

ดี

มีความมันแล้วก็ มีความหวานของเนื้อปูอะ
แล้วก็มีแบบมีความเค็มของไข่กุ้งนิดนึง

คุณไปจานสุดท้ายดีกว่าเพราะจานสุดท้ายเนี่ย

จานนี้คือยาวะลาวาโร
อืมเป็นแบบไหนครับ คือตัวซอสเนี่ยเขาจะเป็

เอ็นกาวะมันจะมีความมันนิดนึง
ลองดูครับ อ่า

นุ่มๆมันๆใช่ป่ะ เออเออ ใช่ฮะ อืมเรื่องนี้วอร์มปากแล้ว
มีความหอมชีสอยู่ในตัวซอสที่เขาทำเป็นพิเศษ มาเงี้ยที่ปลาเดียวคือเอ็นกะหวะสดไข่กุ้งครับ
มีความแบบเค็มเล็กน้อยผสมกันลงตัว

ผมว่ามัน ละมุนละไมดีอะ
ละมุนละไมไม่ว่านะ วัฒนธรรมเขาด้วย
ในการแบบที่เขาแบบแต่งหน้าอาหารหรือ
เงี้ยเรารู้สึกว่าเชฟเขาพิถีพิถันแล้วก็ใส่ใจรายละเอียด
มองให้น่ากิน อะไรพวกนี้ครับ ถูกต้องและร้านโดนในวันนี้นะครับ ร้านยาวะ

เราไม่ได้กินนะครับแต่เราจะได้ทำครับพี่

ครับผมวันนี้เอาจริงนะครับทีมงานเอาพี่มาใช้แรงงานครับ

ไม่มีปัญหาครับผมเดี๋ยวเราตัดสลับเอาได้ครับ

หลังจากที่พี่ทานเสร็จนะครับผมพี่ก็จะได้มา ล้างจานครับผม

ไม่ไม่ดูรายการเราเหรอครับกินล้างจานครับผม

พี่ได้สินั้นเดี๋ยวนี้ถ้าพี่อยากทำครับผม เอาละ ไป

ท่านผู้ชมครับและในช่วงหน้านะครับเป็นช่วงตลบหลังครัวรัวตะหลิวนะครับ
ภารกิจของพวกเราสองคนจะเป็นอะไรเดี๋ยวไปชมกันครับผม
ภารกิจในวันนี้มีชื่อว่าข้าวไม่แตกแจกโปรโมชั่น
โดยเราจะให้ทั้งคู่ทำเมนูคาลิฟอร์เนียโรคนละสี่ชิ้น
ซึ่งจะต้องทำให้เหมือนกับที่เชฟสุดหล่อได้ทำไปแล้วในตอนแรก
จากนั้นนำโรนที่ทำเสร็จแล้วไปจิ้มกับโชยุ
หากข้าวไม่แตกจะถือว่าภารกิจสำเร็จ
แล้วคุณผู้ชมจะได้รับสิทธิพิเศษจากทางร้านไปเลย
แต่จะเป็นอะไรนั้นขออุบไว้ก่อนนะ
เมนูนี้ต้องอาศัยความชำนาญในการปั้นเป็นอย่างมาก
ทั้งสองคนจะทำสำเร็จหรือไม่ไปเอาใจช่วยกันดีกว่าครับ
ครับท่านผู้ชมครับและนี่คือภารกิจของเราทั้งสองคนนะครับ
คุณไม่บอกอะไรล่วงหน้า บอกว่าจะพามากินสามร้านสรุปที่ต้องมายืนทำกินเอง
ก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับผมเพราะว่าแขกรับเชิญของพวกเราที่เชิญมานะครับ

เมื่อกี้คุณยังไงได้ดูหรือเปล่า
โห ผมมันอยู่ในสมองของผมแล้ว

คุณใช้คำว่าอะไรนะ หลอยหลอย ถาม ไปแอบเออไป หลอย

อันนี้คือ วัตถุดิบของเราครับ เรื่อง

นี่ก็มีเลยโคโลราโด

เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโถ เออ อะโวคาโด

ไข่หวาน ปูอัด และ ใช่
เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับมา ครับ

เพราะเห็นเชฟทำอย่างนี้ อโลกาดูกาดูกา ดู กาดูกา ดูกา ดูกา ดู กาโด กาโด กาโด กาโด กาโด
เมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูชัดด้วยดูแต่เชฟ
เหมือนจะเป็นนะเราเนี่ย แต่ไม่เป็น

อย่างงี้ เฮ้ยต้องหนีดิ

โอ้ขอโทษพี่ เราก็อยากจะช่วยไง

เฮ้ย เป็นแล้ว ว้าว

ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น

ว้าวได้ได้นะ

ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นมือฉมังเลย
เออเออเออทรงได้

คิดจะว่าห่อหมูยออยู่ห่อแหนมอยู่

เออเออเออเออ ไอ้ไอ้ยาโอ้ย อืมเอาพี่
ว่าเอาไปย่างดีไหมมันคล้ายๆข้าวหลามไงก็ไม่รู้
ใช่เหรอ ใช่ คุณเอาลงเลยเหรอ คุณคุณไม่เอานี่ก่อนเหรอ ใช่
แล้วมันมันจะเหนียวนะถ้าคุณไม่ใช่นะ ยุ่งจริง คุณคุณเห็นเชฟทำไหมเมื่อกี้
คุณได้ดูไหม อืมเขาอย่างนี้ไงคุณรวดอะอะไรอย่างงี้ ไม่ได้ดู
อ่าเดี๋ยวถูกต้อง อีกทีนึงนั่นแหละ อีกทีนึงอืม อ่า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

จิ้มโชยุแล้วไม่แตกก็ผ่านครับผม

เหลวเอะเละแล้วค่ะตอนนี้ ได้ไหม ได้ครับผม
เย้ อะต่อมานะครับ
มาเลยครับเริ่มจากของผมครับตรงนี้ครับ
เอ อ้ เอาละครับท่านผู้ชมครับและวันนี้นะครับภารกิจของพวกเราสองคนก็ รอดเย
สำเร็จนะครับเย่แต่ว่าโปรโมชั่น
จะได้ยังไงจะอะไรยัง ไงก็ ต้องไปถามเจ้าของร้านสิคะอ่าใช่ครับผม

แฟนรายการกินล้างบางนะคะ เพียงมาทานอาหารที่ร้าน บอกว่ามาจากร
เป็นไงบ้างครับพี่นี่วันนี้มากินล้างบางครับอุ้ย
สุดยอดคุณ โอ้โห ไม่เคยแบบว่ากินล้างบางขนาดนี้ ครับผม
อ่า เอาจริงๆเต็มที่มากวันนี้อร่อยมากและอร่อยทุกร้านด้วยค่ะ
และวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่ซานี่นะครับ
ผมที่มาร่วมรายการกินล้างบางกับพวกเรานะโอ้โห
ทำไมจะกลับอยู่แล้ว มันอ้วนขึ้น ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับและในครั้งหน้านะครับผมจะไปกินล้างบางที่ไหน
และแขกรับเชิญจะเป็นใครอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผม
และวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
บางไซล้านใสที่ว่าเด็ด เมนูไหนที่ว่าแซ่บ
ตะลุยกินให้ถึงที่ตามไปกินให้หมดบ้างในกินล้างบาง
เข้าไปให้มันจบๆไป โอ้โหโปรโมชั่นดีๆแบบนี้พลาดไม่ได้แล้วอย่า
โมเดิร์นเจเปนิสคุยซีน
ร้านตั้งอยู่ในซอยรามคำแหง ยี่สิบสี่ แยก ยี่สิบ ในวัน
จันทร์ถึงวันศุกร์ทางร้านจะเปิดให้บ
การสองรอบคือเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงและห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มส่วนวันเสาร์อาทิตย์
วันหยุดนักขัตฤกษ์ทางร้านเปิดบริการเวลา สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มเลย
ครับ และในวันนี้ทั้งสองคนก็ได้กินล้างบางสามร้าน ดัง เด็ด โดน
จำนวน สิบห้า เมนู โอ้โห มีทั้งอาหารจีน ไทยญี่ปุ่นครบเครื่อง
ซึ่งแต่ละร้านตั้งใจทำทุกเมนูให้มีคุณภาพที่ดีเยี่ยม
เพื่อลูกค้าทุกคนที่แวะเวียนมาชิมกัน
และในวันเสาร์หน้าเจ้าแซคจะพาไปกินล้างบางที่ไหน
ต้องรอติดตามกันนะครับ
และวันนี้นะครับเรามากินล้างบางกันที่ย่านลำลูกกาปทุมธานีครับ
เหมือนพาคุณแม่มาเที่ยวเลย เออ คุณพี่ ว้าว ให้คุณพี่ก็ พอแล้วอืม
กินล้าง

โอ้โห

กินล้างบาง